ทุกผู้ชมครับเรื่องของหมีควายนะฮะที่หลุดไปในพื้นที่ของชาวบ้านที่นครนายกนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะมาจากรอยต่อของเขาใหญ่นะครับเพราะว่าอยู่พื้นที่ติดกัน
จับได้แล้วนะครับวันนี้จับได้แล้วมันมากินขนุนของชาวบ้าน ใช่
กลับบ้านแล้วลูกกลับบ้านแล้ว กลับไปอยู่ใกล้โตโน่ โห ไม่เท่าไหร่ยังไม่มีเขี้ยวหรอก ผอมมาก เออ เสียงร้อง ไม่บอกนึกว่าเสียงหมาร้องเหมือนกัน คือเรา
ปกติเราไม่ได้ยินเสียงหมีร้องอยู่แล้ว เดินไปพอเดินผ่านก็คิดว่าเออหมาเห่าหรือเปล่าเนี่ย เสียงลูกหมี

มีชาวบ้านเจอมันเข้ามาในสวนชาวบ้านมากินขนุนคุณมาสอนไม่ใช่ขนุนใน
กรงที่ดักเอาไว้นะ มากินขนุนในสวนของชาวบ้าน ชาวบ้านเขาก็เหมือนที่บอกเห็นไหมได้ยินเสียงไหม
ไงฉันบอกแล้วเซนต์ฉันเนี่ยเห็นไหมนี่แล้วมันวิ่งหนีแล้วก็ว่ายน้ำ
ทีนี้สบายเลยฮะสัตวแพทย์กับเจ้าหน้าที่บอกเดี๋ยวไปดักฝั่งนู้น
ค่ะ ความเด็กความเป็นหมีเด็ก ยังไงมันต้องขึ้นฝั่งนู้น นี่เห็นไหม
แล้วก็เอาสวิงเนี่ยฮะคล้องตัวไว้แล้วก็จับมา
คุณหมอสัตวแพทย์บอกผอม สงสัยจะอดมา
ไม่รู้หลงมาจากแม่หรือหลงจาก จากฝูงจากครอบครัวอะไรมาฮะ
เล็บมันเห็นไหมฮะ ขนาดเป็นเด็กนะครับเดือนแต่เล็บแบบ อ่า
ก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างสัตวแพทย์ท่านนี้แหละครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่มาช่วยกันนะฮะหลังจากที่ชาวบ้านไปเจอเมื่อสองวันก่อน
ไปแทะต้นบอนเขาอยู่มันคงหิวอะนะ นะแม่ เพศเมีย
ดูแล้วก็สงสารมันนะครับคงหิวคงหลงจากแม่มาเนี่ยฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตามจับแล้วครับคือไปสำรวจกันห่างสักห้าร้อยเมตร
จากสวนชาวบ้านที่เขาเจอฮะเจอมันปรากฏตัวอยู่ก็เลยไปตามจับ
ตามภาพที่เห็นนะครับ เดี๋ยวคุยกับชาวบ้านคนแรกที่เจอลูกหมีตัวนี้นะครับ
คาดว่าอายุประมาณสองปีนะฮะเป็นตัวเมียครับอ่าสองเดือนฮะ

น่าจะอยู่ประมาณเนี้ยสองถึงสามเดือนน่าจะแบบยังเล็กอยู่มาก น่าจะหลงค่ะ น่าจะหลงแม่ไหมครับ เรามาเจอได้ไงครับหมอทีแรก เดินเดินก็เดินมาตามทาง ที่แกะรอยมาค่ะ แล้วก็มาเจอป่าบอนที่ที่กำนันบอก แกะรอย
มีรอยกินกับมีรอยขี้ก็เลยพอมาโผล่จังหวะโผล่ตรง ตรงนาก็เลยเจอนาที่ตัดแล้วด้วยก็เลยโชคดีไปเพราะว่าถ้านายังไม่ได้ตัดอาจจะดูยาก เอ้ย คนดีคนดีคนดี เสียงเห่าเหมือนหมา ตัวเมียครับผม ตัวเมียตัวเมียนะ ประมาณสองเดือนเนาะ สามเดือน สองสามเดือน สาม ประมาณสองถึงสามเดือนดีกว่า นี่ฮะทีแรกเจอกันก็เห็นตัวมันไวๆก็คิดว่าจะสักสองปีปีสองปี

เขี้ยวยังเล็กมากนะฮะผอมโซจากการขาดอาหารนะครับ
มันก็ยังพอมีเรี่ยวแรงมันก็เลยยังวิ่งหนีได้
ยังพยายามจะดิ้นให้หลุดนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะเอามันไปดูแลก่อนนะครับ
ผู้ชมครับเอาไปตรวจสุขภาพเอาไปพักฟื้นที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่ง
จังหวัดนครนายก พอมันแข็งแรงดีหายหวาดกลัวเดี๋ยวก็จะหาทางปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ค่ะนี่หมีมันว่ายน้ำโชว์เขียนมาสอนด้วยเห็นไหม
โชคดีที่จับได้นะคะเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่า
ถ้ายังจับไม่ได้ถ้ายังไม่เจอเนี่ยอืม
สงสารลูกหมีเพราะลูกหมีเองนี่แหละจะอันตรายไง
ใช่หากินก็ยังไม่เก่ง
อะไรกินไม่รู้เจอคนตกใจไปทำร้ายมันหรือเปล่าด้วยไง

นะคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะบอกสงสารลูกหมี เนาะ
พอได้ยินเสียงร้องมันไง